มาเริ่มกันที่บรรยากาศนะคะงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ของพี่โอวรุษนะคะคืนที่สามแล้วที่วัดสิงห์ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีศิลปินดารารุ่นใหญ่หลายท่านนะคะ

พี่ชอยศรีรักษ์สุปโชคก็มานะคะ
รวมไปถึงค่ะคนนี้เลยนะคะพี่ฟอร์ดศพชัยไกรยูนเซน
คือจริงแล้วพี่ฟอร์ตบอกว่าเมื่อก่อนพี่โอเป็นบอสเปิดผับ
แล้วพี่ฟอร์ดก็ไปร้องเพลงด้วยนะคะ
ก็จะมาเปิดใจถึงความรู้สึกค่ะกับบันเทิงไทยรัฐของเราไปฟังกันเลยค่ะ
ช่วงนั้นแกเป็นบอสผมนะครับซึ่งสมัยวัยรุ่น
ตอนนั้นแกก็ หุ้นกับเพื่อนเปิดผับ
ก็บอกว่าขอให้พี่ไปสู่พบภูมิที่มีความสุขสุขตินะครับ
แล้วก็ผลบุญที่เราได้ทำมาส่วนตัวเนี่ยเราก็ขอขออุทิศบุญนั้นเนี่ย
ให้พี่เขาติดตัวไปใน พบต่อไป
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
สมัยที่พี่โอยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ก็นี่แหละค่ะก็ได้อุปการะลูกบุญธรรมคุณนิด
แต่ว่าเมื่อสักครู่ค่ะเป็นพี่ปิงปอง
จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อผีเสื้อขนคุณผู้ชม

แล้วก็จะบินไปตามงานศพแล้วไปเกาะนะคะ

แต่ว่าผีเสื้อขนในงานศพพี่โอเนี่ย
จะไปเกาะอะไรไปฟังพี่ปิงปองสแกวันเลยค่ะ
มันอย่างนี้คือคนจีนเขาก็เชื่อกันอะเนาะอย่าง
อย่างตอนปองในสมัยสมัยตอนเล็กสลันตอนทันอะไรอย่างนี้
ก็มารูปแบบนี้คล้ายๆคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นชนิดอื่นไปสัตว์ชนิดอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มาเป็นอู้ผีแด้นะอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย แกก็เกาะบนน้ำพริกตลอดแกชอบ เออแกก็ชอบเกาะอยู่นั่นเลยคิดดูดูขนาดคนวาง
ของวางอะไรนะก็ไม่ไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่อาจจะคิดว่าเองคือเป็นเรื่องให้มันปลอบใจว่ามาในรูปแบบนี้ก็ได้ ค่ะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ

ฟังพ่อแม่นะให้ตั้งใจเรียนจะได้ทำงานดี
รัก คิดว่าต้องทดแทนบุญคุณคนนี้ให้ได้รู้อยู่แล้วว่าว่าท่านไม่ค่อยสบายแต่ว่าไม่คิด
สุดเร็วขนาดนี้พอรู้ข่าวหนูก็รีบไปที่
โรงพยาบาลแล้วไปเฝ้าดูอาการก็บอกพ่อว่า
วันนี้หนูมาส่งแล้วนะน้องไม่ได้มาส่งเพราะว่าน้องอยู่กรุงเทพ ก็อยากให้พ่อไปสบายแบบไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวปู่กับย่า
ค่ะนะคะส่วนงานศพของพี่โอนะคะ

จนอีกประมาณสี่วันนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะหาวัดใหม่นะคะ
ก็ติดตามข่าวกับบันเทิงไทยรัฐของเราได้นะคะ